ยังจำพื้นที่ป่ารกร้างบนถนนที่บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ด
ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีได้ไหมฮะ
ตรงนี้ที่มีชาวบ้านบอกได้ยินเสียงเด็กร้อง

ก็ให้หมอดูร่างทรงผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ประจำหมู่บ้านมาช่วยดูให้
บอกโหแถวนี้มีสารเก่าสารพระภูมิสารเจ้าที่ตุ๊กตากุมารทองอะไรเยอะแยะไปหมด
แถวนี้เฮียนอาถรรพ์ มีพูดผีมีวิญญาณเยอะแยะไปหมด
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ย้ายดีกว่า
เดี๋ยวย้ายไปอยู่ที่ป่าช้าวัดโคกสว่างแทน
เพราะว่าเวลาคนผ่านไปผ่านมากลางคืนแล้วเจอโอ้โห
ผีสางนางไม้เจอวิญญงวิญญาณกลัวกันไปหมด ค่ะ
มืดด้วย แต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ชาวบ้านนะเขาจะไปย้ายกัน
จะไปย้าย พวก ซากสารพระภูมิเก่าเศษซากตุ๊กตา
ทำพิธีย้ายศาลเก่ากันในวันนี้นะฮะ
เพื่อจะไปที่ป่าช้าวัดโคกสว่าง

โอ้โหลมแรงยังก็มีพายุ
แล้วก็มีนกนางแอ่นเป็นร้อยตัว
จากฟ้าสว่างเนี่ยบินมากันมืดเลย
เดี๋ยวท่านดูฮะ
นี่ผู้ที่มาทำพิธีก็คือหมอเริง
หมอเริงที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศัยศาสตร์ประจำหมู่บ้าน
นำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง

แล้วพอหมอเริงทำพิธีเสร็จฮะ
นางแอ่นไปเลยฮะหายไปเลยครับ
ฟ้านี่ไซส์เลยชาวบ้านบอกโอ้โหไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ก็ทำพิธีกันนะครับหลายขั้นตอนนะ
ซากสารเก่าทั้งหมด ก็จะถูก
ย้ายไปแต่ว่าบางส่วนเนี่ยจะไม่ถูกย้ายไปหมดนะฮะ

สารเก่าตรงใต้ต้นโพเนี่ยที่อายุเป็นร้อยปีเนี่ยตรงจุดนี้ จะยังไม่ย้าย ค่ะ
เพราะว่าได้คุยกับเจ้าที่ตรงนี้แล้วเจ้าที่บอกว่าถ้าจะย้ายไปให้หมดนะต้องแลกกับชีวิตคนสองคน
เพราะฉะนั้นก็คือยังเหลือไว้บางส่วนยังไม่ย้ายทั้งหมดนะแต่ส่วนใหญ่เอาไปนะครับ
วันนี้ก็สร้างความฉงนให้กับทุกคนแล้วฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้บริเวณฐานพระภูมิเก่า
แล้วก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันฟ้ามืด มีนกปากห่างอะไรพวกนี้มา